คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่สุราธานีค่ะที่ชายานะคะ
ที่น้องโอค่ะมีอดีตแฟนนุ่มที่ชื่อว่าหมู่นิวที่เป็นตำรวจเนี่ย
ง้อขอคืนดีแต่น้องไม่คืนดีด้วยแล้วก็ยิงน้องจนเสียชีวิต
แล้วหมูนิวก็พยายามจะยิงตัวตายยิงเข้าคางตัวเองแต่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านกาแฟที่เกิดเหตุแต่นี่คือภาพใหม่
เป็นภาพด้านนอกนะคะเป็นภาพก่อนเกิดเหตุ
ครับ กล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันใกล้แยกชายาริมถนนสายสี่สิบเอ็ด
ตำบลเวียงอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีจะเห็นเลยค่ะ
หมู่นิวคนก่อเหตุนะคะสิบตำรวจเอกอภิชาติทองไซ
สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที จอดรถแล้วเดินเข้าไปในร้านกาแฟนี่ค่ะ
ครับ นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ อ่า
เดินเข้าไปสั่งเครื่องดื่ม แล้วก็เดินไปหาน้องโอ
ซึ่งอยู่ห้องถัดไป ก่อนจะเดินออกมาพร้อมกัน
แล้วก็ไปเอาของออกมาหกรังจากรถของหมู่นิวอะค่ะไปไว้ท้ายรถของน้องโอผู้ตาย
น้องโอก็ช่วยยกนะ เหตุการณ์ตรงเนี้ยมันดูปกติดี ครับ อื
ก็ไม่มีทีท่าว่าทะเลาะกันเพราะว่าก็เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันช่วยกันยกของอะนะ

ใช่ แต่หลังจากนั้นค่ะสองคนนี้เดินเข้าไปในห้องทำงานอีกครั้งหนึ่ง
คาดว่าตรงนั้นแหละเริ่มทะเลาะกัน แล้วก็ทะเลาะกันแรง
น้องโอเดินออกมาก่อนนะคะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือที่เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม
จะเห็นว่าหมู่นิวเดินตามเข้าไป น้องโอเดินเข้าร้านเห็นไหมคะ
แล้วก็หมู่นิวเนี่ยจะเดินตามเข้าไป ครับ
หลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องเหตุการณ์โอ้โหโหดเหี้ยมเกิดขึ้น ที่ร้านกาแฟนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง จะเห็นลูกค้าร้านกาแฟค่ะ

วิ่งกันกระเจิดกระเจิงออกมาจากร้านกาแฟเพราะว่าโอ้โหได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในร้านอะ
คนที่อยู่ในร้านที่เป็นลูกค้าก็วิ่งกันออกมา
จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าตอนที่ออกมาหยิบรังกันทั้งคู่นะคะ
หมู่นิวผู้ก่อเหตุกับน้องโอเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ฉุดกระชากัน
ถ้ามีการฉุดกระชากันก็จะต้องมีคนไปช่วยตั้งแต่แรกแต่มันไม่ได้มีการทะเลาะกันตรงจุดนั้น
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดก็ยืนยันตรงนั้น
คือทีนี้ค่ะ คนได้ยินคนเห็นเหตุการณ์ก็คือได้ยินเสียงปืนตอนยิงกันแล้วอะ
นี่นะคะคนที่เห็นเหตุการณ์เดี๋ยวให้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ
หันพอดีหันไปเห็นลูกค้ามาซื้อมาจอดแล้วจะไปซื้อน้ำพอดี
สองคนเป็นผู้หญิงแล้วก็เดินเข้าไปแล้วสักพักก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัด
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าใครตอนแรกก็คิดว่าลูกค้าสองคนนั้นหรือเปล่า
แต่ไม่ใช่น่ากลัวด้วยพี่มันอยู่ในปั๊มมันอันตรายนะพี่
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้คุยกับในชายเป็นคนถ่ายคลิปตอนที่คนเจ็บก็คือน้องโอนางสาวสุมิตา
และผู้ก่อเหตุหมู่นิวนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะแล้วก็รอรถกู้ภัยที่เคาน์เตอร์กาแฟค่ะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าหลังเกิดเหตุพนักงานปั๊มน้ำมันไปแจ้งตำรวจนะคะว่ามีคนยิงกันในร้านกาแฟ
ไม่เกินสองนาทีตำรวจมาถึงแต่ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วหมู่นิวยิงไปแล้วอะค่ะอาการสาหัสทั้งคู่
ก็รอกู้ภัยรอรถพยาบาลมาช่วยนะคะคือก่อนเกิดเหตุทุกคนบอกเลยว่าทั้งคู่ดูเหมือนปกติมาก
ดูเหมือนไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะคะแต่สุดท้ายมันก็มาเกิดเรื่องขึ้น
เพราะว่าไปทะเลาะกันทีหลังแล้วก็เกิดเหตุแบบโหดเยี่ยมแล้วก็สลดใจที่หลังเคาน์เตอร์ร้านกาแฟ
มันเป็นไปได้ไหมที่หมูนิวจะจอดซื้อเบียร์ระหว่างทางดื่มย้อมใจก่อนลงมือก่อเหตุ
เพราะว่าในรถมีขวดเบียร์มีกระป๋องเบียร์
ลองถามแม่ค้าแถวนั้นนะคะที่เป็นทางผ่านนะคะ
มีร้านขายของชำขายเครื่องดื่มอยู่ห้าหกร้าน
ทีมข่าวไปถามว่าหมูนิวมาซื้อของในร้านไหม
ทางร้านก็บอกว่าไม่มีไม่เคยเห็นคนหน้าตาแบบนี้
สุดท้ายเนี่ยนะคะทางตำรวจบอกว่าคดีนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมถึงแม้ว่าหมูนิวผู้ก่อเหตุจะเป็นตำรวจ
ตอนนี้หมูนิวพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ก็ต้องรอสอบปากคำหมู่นิวนี่แหละ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลสุราธานียังไม่สามารถให้การได้ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็อายัดตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ